ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นเรื่องของความรัก
เพราะว่าคนรักกันก็คงจะไม่ทำร้ายกันแบบนี้นะคะ
ที่นครนายกค่ะมีผู้ชายคนนึงเห็นอดีตแฟนสาวของตัวเองที่เลิกกันไปแล้วนะคะ
อดีตแฟนสาวเนี่ยนั่งรถมากับเพื่อนชาย ค่ะ
รู้สึกทนไม่ไหวหึงหวงขึ้นมาซะอย่างนั้น
ขับรถตามไปไปทำร้ายร่างกายฝ่ายชาย
และทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงที่บอกว่ารักด้วยนะคะ
ทำร้ายแบบเอาคัตเตอร์จี้คอแล้วก็ปาดขาเขา
แต่ฝ่ายหญิงเขาสู้แล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
นี่ค่ะตอนตำรวจไปรวบตัวค่ะ
ตำรวจสายตรวจสพเมืองนครนายกนะคะ
ชาร์จตัวผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบสอง
เพราะว่าบุกเข้าไปในรถเก๋งทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะคะ

หลังศูนย์วิทยุสพเมืองนครนายกได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันในปั๊มน้ำมัน

ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงนั่งรถเก๋ง
ซูบิชิสีเทามากับเพื่อนชาย
หลังเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนชายก็ขับรถพาฝ่ายหญิงผู้เสียหายก็หนีไป
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองนครนายก
ผู้เสียหายเขาบาดเจ็บที่ต้นขาด้วยนะคะ
รถของผู้ก่อเหตุเป็นแท็กซี่สีเหลืองคันนี้ค่ะ
ขับมาตามเส้นทางบ้านนามุ่งหน้าเข้า
การประสานให้เจ้าหน้าที่สกัดจับนะคะสุดท้ายก็จับได้อย่างที่เห็นในภาพ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังค่ะบอกผู้ก่อเหตุเป็นแฟนเก่า
กันไปตั้งสองปีแล้วนะคะที่ผ่านมาเวลาฝ่ายหญิง
เขาก็มีคบใครอะไรอย่างนี้จะตามมารังความตลอดเลยค่ะ
คือทุกครั้งจะตามมารังความอยู่ตลอดเวลา
ตัวฝ่ายชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะฝ่ายหญิงผู้เสียหายบอกว่า
กันไปฝ่ายชายก็ไปมีแฟนใหม่นะตอนมีแฟนใหม่ก็หายเงียบไป
พอเลิกกับแฟนใหม่ย้อนกลับมารังความเธอ แปลกไหมล่ะ โอ้โห
นี่ไงมันต้องโดนจับแล้วล่ะแบบนี้มันสมควรแล้วล่ะ
ส่วนชายหนุ่มที่เป็นเพื่อนของหญิงสาวที่บาดเจ็บนะคะ
เล่าให้ฟังว่าขับรถมาแวะจอดที่ปั๊มน้ำมัน
คนก่อเหตุเนี่ยอาศัยช่วงจังหวะที่ตัวฝ่ายชายคนนี้เขาไปเข้าห้องน้ำ
ฝ่ายหญิงให้นั่งอยู่ในรถคนเดียวก็เปิดประตูรถเอามีดจี้คอผู้หญิงเลยอะค่ะ
แล้วก็บีบคอตัวเพื่อนผู้ชายเนี่ยบอกว่าได้ยินเสียงร้องเลยเข้าไปช่วยเหลือ
ถูกต่อยเขาที่หน้า พอต่อยรอบสองเนี่ยปัดได้ทันนะคะ
ผู้ก่อเหตุทำท่าเหมือนจะชักอาวุธมีดออกมา ตัวฝ่ายหญิงเองก็สู้ทุกคนคือพยายามสู้ผลักผู้ก่อเหตุออกไปนอกรถนะคะ
ก็จะปิดประตูผู้ก่อเหตุเหมือนพยายามจะแทงสวนเข้าไปด้วยนะ
แต่ไม่โดนโชคดีที่ยังไม่โดนแต่กลายเป็นว่ามีดเนี่ยไปปาดที่ต้นขาของฝ่ายหญิง
คนเจ็บก็เลยตัดสินใจโอ้โหสู้ถึงขั้นที่ถีบผู้ก่อเหตุ
หลุดออกมาจากประตูกระเด็นออกมานอกรถนะคะ
แล้วก็เขาก็ขับรถหนีกันก็แจ้งตำรวจตำรวจก็สกัดจับนะคะจนจับได้
คนที่ก่อเหตุนะคะคือนายกิตติชัยงามเจริญอายุสามสิบสองนี่ มีคัตเตอร์สีชมพูแบบนี้นะคะ
ก็ส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ